มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยต้องขีดเส้นใต้แบบหนาเลยนะ
ถึงประโยคของการงาบเงินทั้งเงินคนจนเงินช่วยเหลือคนในพื้นที่สูงแล้วก็เงินนักเรียนนะฮะ

แต่ว่าลักษณะของการทุจริตต่างนานามันถูกเปิดเผยขึ้นมามากมาย
วิธีการแก้ไขจะเป็นอย่างไรและจะทำได้จริงหรือเปล่าในบ้านเรา
กระทรวงกระทรวงศึกษากับกระทรวงพัฒนาสังคม ถ้าภาษานักเลงหน่อยบอกว่ากัดไม่ปล่อยครับ
เพราะว่าเรื่องเงียบเมื่อไหร่

พอนานไปมันจะเกิดอะไรขึ้น

พอสื่อเงียบเรื่องเงียบ
ผ่านไปนานส่งฟ้องสารหลักฐาน

ฉะนั้นเนี่ยต้องตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด

ที่คุณบุ๊คโปรยไปเมื่อสักครู่
ไล่ออกรจนาสินทีปปง.

อีกฉบับหนึ่งเหมือนกันฮะ

เล็งเรียกคืนกว่าร้อยล้าน
คนเซ็นจ่ายร่วมชดใช้ด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์

คือเมื่อวานเนี่ยท่านประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
คุณการุณ คุณการุณสกุลประดิษฐ์
แถลงข่าวว่าหลังจากที่ประชุมอนุกรรมการค่าราชการพลเรือน

พิจารณาโทษวินัยร้ายแรงคุณรจนาสินที

ท่านดูตำแหน่งเถอะไม่น่าจะโกงได้เลยนะ
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษระดับแปด
อยู่สำนักงานส่งเสริมกิจการการศึกษาของกระทรวง
แล้วคดีทุจริตก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
ปรากฏว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันนะครับ
ต่อศูนย์ ให้ไล่ออกถือว่าเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรง
แล้ว นี่เป็นเป็นความผิดไล่ออกไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ที่บอกว่าคนเซ็นจ่ายต้องร่วมชดใช้ด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออ

คือในข่าวเขาบอกว่าความผิดทางละเมิดเนี่ยตามหลักเกณฑ์แล้ว
ผู้กระทำความผิดต้องรับผิดชอบ
แต่มีแต่นะแต่ถ้าหากยึดทรัพย์แล้ว
ไม่สามารถนำมาชดใช้ได้ครบ
ส่วนที่เหลือ อ้าวสัดส่วนที่เหลือเป็นยังไงเอาฟัง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ผู้บังคับบัญชาชั้นต้นชั้นกลางและผู้อนุมัติผ่านงานเนี่ย

นี่หกสิบกับสี่สิบจบนะ
แต่ผู้อนุมัติไม่ต้องรับผิดชอบ
แต่ถ้าเป็นกรณีไม่มีหลักฐานการจ่าย
ผู้กระทำผิดไม่มีเงินมาคืน
ผู้เกี่ยวข้องต้องแบ่งสัดส่วนกันใช้
เอาแบ่งกันยังไงเอาตรงนี้ฟัง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินเนี่ยรับผิดชอบไปหกสิบ
เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนะ
ผู้บังคับบัญชารับไปยี่สิบ
ผู้อนุมัติผ่านเนี่ยรับไปยี่สิบ
ถ้าหนึ่งร้อยล้านเนี่ยก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน

ผู้บังคับบัญชา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ล้าน
ผู้อนุมัติผ่านอีกยี่สิบล้าน

สำหรับกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีการทำหลักฐานการจ่ายเงินเท็จขึ้นมา
ถ้าเป็นอย่างนี้ผู้อนุมัติเงิน
ซึ่งหมายถึงประหลัดกระทรวงศึกษา

ปล่อยประละเลยไม่ดูแลปล่อยให้มีการทุจริตอย่างต่อเนื่อง
โดยผู้อนุมัติเงินคือประหลัดกระทรวงศึกษา

คุณรจนาสินทีเนี่ย
ทำเองรับผิดชอบเองคนเดียวมาร่วมสิบปีครับ
ทำเองรับผิดชอบเองเอาหลักฐานไปไว้ที่บ้าน

เหมือนกิจการภายในครอบครัว

ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เหนือขึ้นไปกว่านั้นเนี่ย
ปล่อยให้คุณลัจจุนาทำอยู่คนเดียวล่ะ
ก็เห็นว่าอ้างว่าต้องการให้กระชับรวดเร็ว

ประหลัดกระทรวงชื่อดรชินภัทรภูมิรัตน์
ปีห้าสองประหลัดกระทรวงชื่อเฉลียวอยู่ศรีมารักษ์
ปีห้าสี่ ประหลัดกระทรวงชื่ออภิชาติจีรวุฒิ
และดรสิธาราพิชัยชานรงค์
พอปีห้าห้า ปลัดกระทรวงชื่อพนิตากัมพูณอยุธยา
ปีห้าหกประหลัดกระทรวงชื่อดรสุทธศรีวงสมาน
ปีห้าเจ็ด ปลัดกระทรวงชื่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี
ปีห้าเก้า ประหลัดกระทรวงชื่อดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์
และปีปัจจุบันเนี่ยคือการุณสกุลประดิษฐ์
นี่ไม่ได้หมายความว่าคนพวกนี้มีการทุจริต
แต่คำถามก็คือว่า ความรับผิดชอบเนี่ย ความรับผิดชอบเนี่ยอยู่ตรงไหน
แน่นอนฮะระดับประหลัดกระทรวงเนี่ยคงไม่ไปดูรายละเอียดพวกนี้หรอก
แต่ว่าในระบบการบริหารเนี่ยคนที่อยู่สูงสุดกินเงินเดือนมากสุด
ต้องรับผิดชอบมากกว่าเพื่อน
ไม่งั้นแล้วเนี่ยทำไมคุณต้องประหลัดกระทรวงต้องกินเงินเดือนสูงกว่าค่าราชการคนอื่นล่ะ
ไม่ได้แปลว่าทำงานหนักกว่าคนอื่นนะแต่ต้องมีระบบความรับผิดชอบ
ระบบความรับผิดชอบนี่แหละ จึงผูกกับตำแหน่ง
คำถามก็คือว่าบ้านเราเนี่ยระบบความรับผิดชอบเราเป็นยังไง
มีเขายกตัวอย่างไงญี่ปุ่นรถไฟชนกันโครม
รัฐมนตรีคมนาคมลาออกนะ
แล้วถามว่ารัฐมนตรีคมนาคมไปขับรถไฟเองเหรอไปสับลางเองเหรอไม่เกี่ยว
แต่คุณรับผิดชอบสูงสุดคุณลาออก
บ้านเรารถไฟชนกันโครมรัฐมนตรีคมนาคมไล่ผู้ว่ารถไฟออก

ฉะนั้นวันนี้ที่ตั้งคำถามก็คือไปไล่เลียงดูเถอะ
ประหลัดกระทรวงเจ็ดแปดคนที่ที่อยู่ในช่วงเวลานี้

และที่กำหนดไว้ว่าต้องจ่ายเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร่วมกันเนี่ย
ถึงเวลาขึ้นมาจริงเอาอย่างนั้นได้หรือเปล่าล่ะ

บางคนก็เสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ไม่อยู่แล้ว

แต่ระบบเนี่ยจะตามไปกล้วงไปควักเอาเงินเข้ามาได้ไหม
ใช้คืนหลวง อันนี้คือปัญหา

ทีนี้เรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคม

ผมขอจอออกมาตรงนี้มาให้ดูกัน

คุณสุรศักดิ์คีรีวิเชียนเนี่ย

อันนี้ตรงกับที่ผมเคยพูดไปทีนึงแล้ว
ว่าเรื่องนี้

พอตรวจสอบจังหวัดไหนก็พบทุจริตจังหวัดนั้น
แล้วพบว่าเมื่อมีการแต่งตั้งโยกย้ายค่าราชการในแต่ละปี
มักจะมีการวิ่งเต้นขอให้คนใกล้ชิดไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ในแต่ละจังหวัด
เนื่องจากเป็นแหล่งเงินที่สามารถทุจริตนำเข้ากระเป๋าตัวเอง
หากจะเอาผิดต้องตรวจสอบตั้งแต่ข้าราชการระดับสูงไปจนถึงระดับปฏิบัติหน้าที่
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วที่ล่าสุดที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย
อันนี้ ต้องตรวจสอบดูให้ชัดเจนนะครับ
ว่าจะมีความผิดยังไงต่อ
แล้วเชื่อว่าหลังจากนี้กระทรวงพัฒนาสังคมจะยื่นเรื่องมาถึงปปช.
เพื่อให้ตรวจสอบเอาผิดกับค่าราชการทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
พูดง่ายก็คือแค่ย้ายอย่างเดียวไม่พอ
ถ้าฟังอย่างที่ปปชคนนี้พูดก็

ใครจะไปเป็นผู้อำนวยการศูนย์
ถ้าอยากเป็นศูนย์ใหญ่ต้องแสดงฝีมือให้เห็น

แล้วเอาเงินทอนเนี่ยส่งขึ้นมาข้างบนได้เยอะ

ใครมีความสามารถในการทุจริตได้น้อย
ไม่มีความสามารถในการทุจริต
เล่นแร่แปรธาตุไม่เป็น
เขาก็ให้อยู่ศูนย์เล็กลองลงมา

เอาเงินไปแจกให้ชาวบ้านหมด

เขาไม่ให้เป็นหรอกครับผู้อำนวยการศูนย์

เป็นสักปีเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ฉะนั้นเนี่ยระบบมันเป็นอย่างนี้ฮะ

โกงน้อยได้ดีลองลงมาหน่อย

นี่ กระทรวงนี้เขาทำงานกันแบบนี้ครับ

แปลว่าโกงชาวบ้านมากที่สุด

ฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ต้องดูว่า
ระบบการตรวจสอบภายในเป็นยังไง

ว่าถ้าระบบการตรวจสอบภายในกระทรวง

ทำงานคุ้มเงินเดือนเสียหน่อย

การใช้งบประมาณมันล้มเหลวมาตั้งแต่ต้น
นายกต้องสั่งรัฐมนตรีทุกคน
ไล่กลับไปคุยกับประหลัดกระทรวงและอธิบดีซิ

ระบบการตรวจสอบการใช้งบประมาณเนี่ย

ถ้ามีระบบการตรวจสอบแค่ปีเดียวรู้เรื่องแล้ว
ไม่ใช่โกงกันสิบปีแล้วไม่รู้เรื่อง
ก็แปลว่าระบบตรวจสอบล้มเหลว สี่เก้าสี่สิบ
ที่นั่งเป็นตรวจสอบกันอยู่

ผมคิดว่าถ้าตรวจสอบเข้าจริงนะ
ไม่เฉพาะกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงพัฒนาสังคมหรอก

เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ปรากฏออกมา
เราต้องทบทวนกระบวนการตรวจสอบ
การใช้งบประมาณใหม่หมด
ไล่ให้รัฐมนตรีไปคุยกับประหลัดกระทรวงอย่างที่ว่า
ประหลัดกระทรวงเรียกอธิบดีทุกกรม
ธิบดีเรียกผู้อำนวยการฝ่ายต่างที่เกี่ยวข้อง

สตงนี่เขามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
แต่ละกระทรวงคนนี้กลุ่มนี้ไปตรวจสอบกระทรวงนี้

เอาไหนว่าตรวจสอบกันเก่งนักเก่งหนาไง
แล้วทำไมปล่อยปลาละทำไมปล่อยให้โกงกันมาได้ขนาดนี้
ก็แปลว่ากระบวนการตรวจสอบของสตง.
ก็ต้องต้องตั้งข้อสงสัยว่าระบบตรวจสอบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย
คุณมี ประสิทธิภาพเพียงพอหรือยัง
ระบบราชการต้องลื้อใหม่เยอะครับ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าโกงสองกระทรวงนี้
แต่ผมเชื่อว่ายังโกงกระดิกเยอะแต่จับไม่ได้
คราวนี้ถ้าน้องแบมไม่ปูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยจะโกงไปถึงชาติไหนก็ไม่รู้

คุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ
ต้องรื้อเยอะไหมครับ?
ว่ามีอีกหลายกระทรวงผมดูแล้วนะ
ผมดูแล้วมีอีกหลายกระทรวง